ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมอยากจะพาไปนำเสนอ

ในบางจังหวัดบางพื้นที่เขาก็ทำกันแบบนี้
คือพอมีคลองน้ำสาธารณะเขาก็จำหน่ายขายบัตร
เหล่าบรรดาชาวประมง
เหล่าบรรดานักล่าปลาลงไปหาปลา

ถูกต้องไปหวานหงหวานแห
คิดค่าที่จะลงไปจับปลาเนี่ยก็ว่ากันไปห้าสิบ
บาท หนึ่งร้อย บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่จะนำไปใช้

ไม่เชื่อไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ
ช่วยด้วยตกน้ำ เขาไม่ตกน้ำ

นี่คือผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นเลยนะที่มาจับปลาเนี่ย
ผมก็นึกว่าจังหวะหวานแหลงไปตกน้ำ
ไม่มีระดับนี้แล้วคุณดูนี่
ตะโกนให้ชาวบ้านมาช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่จับปลามาได้แล้วนี่ฝีมือสุดยอด
ปลาช่อนตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับเห็นไหมฮะ

แต่ผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าอยู่ที่ไหนนะครับ
ที่นี่เป็นบึงหรือว่าสระน้ำสาธารณประโยชน์ของ
บ้านซับเปิบตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
มีทั้งท่านนายกอบตนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็มี
เขามีแนวคิดครับในการกักเก็บน้ำให้เต็มสระในช่วง

แล้วก็นำปลาหลากหลายชนิดนะครับมาปล่อยเป็นจำนวนมาก
พอถึงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะนะครับน้ำเหลือประมาณสักระดับหน้าอก
ก็ได้ปรึกษากับทางคณะกรรมการหมู่บ้าน

ให้ชาวบ้านเนี่ยนำแหยอสวิงมาลงสระเพื่อจับปลาครับ
โดยเสียค่าบัตรตามประเภทของอุปกรณ์ที่เลือกใช้
เพื่อจะนำรายได้ทั้งหมดนะครับไว้ไปซื้อปลามาปล่อยรอบต่อไป
แล้วก็บางส่วนจะนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบของสระน้ำ
ให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองเห็นไหมมันจะลกหน่อย
ก็จะเอาไปปรับปรุงพัฒนากันต่อไป
ซึ่งก็พบว่านะครับตลอดทั้งวันก็มีชาวบ้านให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ได้ปลาไปหลายชนิดเลยทีเดียวครับทั้งปลาช่อนปลานินนะครับ
เขาบอกว่าเฉลี่ยคนละ สี่ถึงห้า กิโลกรัม
บางคนน้องใบตองบอกว่าระดับมืออาชีพใช่ไหม
จับเก่งหน่อยก็จะได้ปลามากกว่าสิบกิโลกรัมขึ้นไป

บางคนก็เก็บเอาไว้กินบางคนก็เอาไปขายต่อ
คนที่เอาไปขายเนี่ยก็จะขายราคาตามนี้เลย
ปลาช่อนกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทตัวมันจะใหญ่หน่อย
ปลานินกิโลกรัมละห้าสิบถึงหกสิบบาท
ส่วนปลาตะเพียนปลาขาวกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ
เขาบอกว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามารอรับซื้อถึงขอบสระเลยทีเดียว
เอาขึ้นมาปุ๊บก็ขายกันได้เลย

ก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันนะในช่วงสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
แล้วก็สร้างความรักสามัคคีในหมู่คณะได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
อย่างที่เล่าให้ฟังแหละเงินที่ได้มาเขาก็เอาไปพัฒนาชุมชน
แล้วก็ไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยใหม่